แต่ว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดก็ยังคง

แต่คุณผู้ชมค่ะจะพาไปดูเรื่องราวของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ของชาวบ้านที่อำเภอปักทงชัยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือบริเวณอ่างเก็บน้ำลำพระเพิงอยู่ที่ตำบลตะขบ
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะคุณเห็นไหมคะ
ชาวบ้านเขาทำอะไรโอ้ทอดแหหวานแหใช่ทอดแหหวานแห
ออกวานแหจับปลาเพื่อไปสร้างรายได้กันค่ะ
คือตอนนี้นะชาวบ้านเนี่ยพากันจับจองพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือน้ำเนี่ยมันไหลออกจากตัวเขื่อนมาแล้วก็ออกมาหวานแหจับปลากันนะคะ
คุณปัญญาเขตตะขบค่ะหนึ่งในชาวบ้านที่มาร่วมหวานแหจับปลา
เขาบอกว่าทุกครั้งที่มีน้ำหลากล้นออกมาจากเขื่อนลำพระเพิงเนี่ยนะ
ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยรวมไปจนถึงปลาใหญ่ก็มี
มันจะไหลมากับกระแสน้ำค่ะคุณได้เยอะแบบนี้เลย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปลาขาวขนาดเล็กนะ
แต่เขาบอกว่าถ้าโชคดีนะบางคนบางทีเนี่ยได้ปลาขนาดใหญ่อย่างปลากดอย่างนี้
ติดมาด้วยก็มีเหมือนกันชาวบ้านเขาก็จะจับปลาเพื่อไปขายสร้างรายได้
รวมไปถึงเก็บเอาไว้รับประทานกันในครอบครัวด้วย ครับ
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าวิธีการจับปลาในลำน้ำที่ไหลเชี่ยวแบบนี้
ไม่ใช่ว่าใครจะไปหวานแหแล้วจับได้เลยนะคะมันต้องมีวิธีการจับ
คือเขาต้องมีความชำนาญด้วยเขาต้องหวั่นแหเบาคุณเห็นไหม
ลักษณะคือหวานเบาหวานไม่กว้างไม่ตีวงกว้างอะค่ะ
ทำไมอะคือหวานให้เป็นวงขนาดขนาดเล็กตามร่องน้ำติดริมฝั่งเนี่ยแบบเนี้ย
คือจากนั้นเวลาดึงขึ้นคุณต้องค่อยด้วยนะ ค่อยเห็นไหมลากเบาลากขึ้นมาเบา
แล้วก็ปล่อยให้ไหลไปตามน้ำคือให้มันไหลไปทางเดียวกับน้ำก่อนนะคะ
แบบนั้นนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณหวานแหเป็นวงใหญ่
แล้วคุณดึงแรงมันจะทำให้แหขาด น้ำมันแรง อ๋อน้ำมันไหล
ใช่แล้วถ้าแหขาดอดหมดปลาเปลือไปหมดอดขายอดกินนะจ๊ะ
แต่ว่าคือชาวบ้านเขาบอกว่าบางวันเนี่ยได้ปลาเยอะมาก
ได้มาถึงห้าถึงเจ็ดกิโลกรัมอะคุณคือปลาขาวเนี่ย
ขายเนี่ยกิโลกรัมละห้าสิบบาทลองคิดดูนะ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมได้เยอะนะ
ส่วนปลากดตัวใหญ่หน่อยก็จะได้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ทำให้ต่อวันนะชาวบ้านเขามีรายได้วันละประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลย
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีในช่วงสถานการณ์แบบนี้
เรียกได้ว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและมาสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
กับครอบครัวได้ด้วยนะคะจริงมันก็เป็นภูมิปัญญาเป็นวิถีชาวบ้านด้วย
จะบอกนะว่าปลาจากเขื่อนมันสดสะอาด อร่อยด้วย ใช่ ใช่ โอ้เนื้อแน่น ค่ะ
แล้วก็ได้ราคาด้วย จริง